ผมก็ปฏิบัติตามนะฮะ

แต่ว่าไปจอดตรงข้างถนนสี่เลน

กลัวมากจะเกิดอุบัติเหตุนะครับคุณผู้ชม
ดูตอนเจ้าหน้าที่ทั้งตำรวจทั้งกู้ภัยเนี่ยไป
ไปเคาะเคาะเคาะหน่อยว่าพี่พี่มาหลับตรงนี้ไม่ได้นะฮะ

เจ้าหน้าที่ตำรวจ สถานีตำรวจภูธรธวัชบุรีเบื้องต้นนะครับ ได้แจ้งชุดสาย
ตรวจ มาปสี่นะครับพี่ครับ พี่ นอนนอนอยู่กลางถนน
ครับพี่ เดี๋ยว เข้า

ก็จอดหลับซะเลยแต่คุณพี่ครับ

คุณพี่ไม่ได้หลับในรถธรรมดาธรรมดา
แต่คุณพี่ไหลทะลักออกมานอกรถ
คือถ้าเกิดอันนี้คือหลับไหลของจริงใช่ไหม
แล้วถ้าเกิดหลับไหลแล้วถ้าเกิดรถมามองไม่เห็น
เหยียบไปทำไงอะคุณ คุณพี่อันตรายมากนะฮะ

ต้องรีบมาส่องไฟแบบนี้แล้วคุณดูถนนสิ

ถ้าเกิดว่าไม่มีไฟของนักข่าวนี่ก็คือมองไม่เห็นเลยนะคะ
และรถพี่เขาไม่ได้สตาร์ทไม่ได้เปิดไฟไว้
ใช่ คุณผู้ชมนี่มันมืดตื้อน่ากลัวนะฮะ
คุณผู้ชมฮะตำรวจสายตรวจนะฮะสพธวัฒน์บุรีเนี่ย
เข้ามาตรวจสอบเหตุชายหมดสติข้างรถกระบะ
ที่จอดริมถนนแจ้งสนิทสายเสรภูมิร้อยเอ็ด
หน้าปั๊มแก๊สหมู่ห้าตำบลอุ่มเม่า
อำเภอวัชบุรีจังหวัดร้อยเอ็ดนะคุณ

เพราะว่าจุดเกิดเหตุเป็นถนนสี่ช่องจราจรก็ถนนใหญ่นะครับ
ผู้ชายคนนี้โอ้โหนอนหลับไหล

ไหลลงมาจากรถกระบะแบบนี้นะครับ
เครื่องก็ดับเครื่องอยู่นะฮะ
โดยเปิดประตูฝั่งคนขับเอาไว้นะครับ
เจ้าหน้าที่รีบมาเรียกให้ผู้ชายคนนี้ตื่น

ตอนแรกชาวบ้านที่ผ่านไปผ่านมาคิดว่าเป็นศพ

พูดจาสับสนวกวนคล้ายคนเมาแล้วครับ
ทีนี้ครับคุณผู้ชมฮะคนที่มาเห็นพี่คนนี้
เขานอนอยู่ข้างรถก็คือคุณพี่ระดมพรจันทรสาขาร
เล่าให้ฟังบอกว่าเธอเดินทางมาจากอุบล

ขับรถผ่านมาจุดเกิดเหตุตรงนี้มืดตื้อเลย

เจอรถกระบะจอดอยู่ไหลทาง

คือประตูรถฝั่งคนขับก็เปิดเอาไว้
ชายคนนี้ก็นอนฟุบกับพื้น

กลัวว่าจะเกิดอุบัติเหตุซ้ำซ้อนนะฮะ

พี่ก็เลยเห็นรถคันนี้จอด เอ๊ะคนทำไมนอนอยู่ตรงนี้ ก็เลยโทรแจ้ง ย่านรถส้น ครับ โทรโทรแจ้งทางหมายเลขไหนครับ
หมายเลขหนึ่งเก้าหนึ่งเนอะ โทรแจ้งหนึ่งเก้าหนึ่งใช่ไหมครับ อะไรคะ
ครับผมก็เจ้าหน้าที่ก็มารวดเร็วอยู่เนอะ
มามาที่เกิดเหตุรวดเร็วครับ ก็ถือว่าก็มาช่วยเหลือได้ทัน จ้ะ
ดีกว่าที่จะเกิดเหตุร้ายใช่ไหมครับ ค่ะใช่ค่ะใช่
เราเป็นพลเมืองดีผ่านทางมาเนี่ยเราก็เราก็คือจอดดูอยู่
แต่เราก็ไม่กล้าลงมาเพราะเราเป็นผู้หญิงด้วย ครับ ใช่ใช่ ค่ะ
คือปกติเราเห็นมันมันดูมีพิรุษเนอะเห็นคนนอน ใช่ใช่
เป็นอะไรอย่างนี้นะนะก็เลยโทรแจ้งหนึ่งเก้าหนึ่ง ครับ
โอ้โหคุณพี่ระดมพรบอกว่าตอนที่ขับรถผ่านมาเห็นแล้วมันมืดตื้อนะ
เดาทางไปสามทาง นั่นมันคนหนึ่งนะสองนั่นมัน ศพหรือเปล่า อะ อะผีไหมอ๋
เขาตายแล้วสามนั่นมันผีหรือเปล่า
สุดท้ายเป็นคนแล้วฮะทางด้านของตำรวจของสพธวัฒน์บุรี
ก็นำตัวชายคนดังกล่าวประคับประคองไปที่สพธวัฒน์บุรีนะ
เพื่อให้ได้สติก่อนประสานญาติมารับตัวกับภูมิลำเนาต่อไปนะ
ก็ต้องไปสอบพี่มาจากไหนจะไปไหน
พี่ทำไมมานอนแบบนี้เมามาหรือเปล่าตรวจวัดแอลกอฮอล์หน่อยไหม
กำลังคิดว่าจะต้องหลับอีท่าไหนนะ
หลับแล้วก็แบบเปิดประตูได้แล้วตัวก็ลงมาเออ แปลกอะคุณผู้ชม มันถึงไหลลงมาครับ ครับ